แสงสุรีคุณผู้ชมยังจำชื่อแกได้อยู่ใช่ไหม
ตอนนี้บอกเลยว่าผันตัวเองมาเป็นพ่อค้าเหมือนกัน
ขายอะไรดีช่วงนี้มันฮิตที่สุดเลย
ทุเรียนหมอนทองไปที่ไหนใครก็อยากกิน
คุณอาบอกงั้นก็ปิ๊งไอเดียเลยละกันนะคะ

โควิดทำพิษอยู่เจ้าตัวไม่ท้อค่ะ
ไม่อยู่เฉยนะสู้ชีวิตหันมาทำการค้าขาย

ช่วงนี้โควิดระบาดผมไม่มีงานร้องเพลง
พลิกผันมาเป็นพ่อค้าขายทุเรียน

อยากทานทุเรียนหมอนทองจันทบุรี
มาอุดหนุนได้ที่ร้านนะคะอยู่ที่ปากซอยจรรย์สนิทวง
เก้า บันเทิงไทยรัฐหลวงพี่แจ๊คของเราเนี่ยไปอุดหนุนคุณอาถึง

ลีลาการเคาะเลือกให้เนี่ยบอกว่ากรอบนอกนุ่มใน

จะเป็นยังไงไปดูลีลาคุณอาแสงสุรีกันหน่อยค่ะ
อยู่บ้านก็ไม่มีรายได้เป็นปีแล้วครับ
ก็เลยต้องไปเอารับทุเรียนมาขายครับผม
ค่ะเห็นบอกว่าเงินในบัญชีเหลือแบบเหลือน้อยมากตอนนี้
แทบไม่มีแล้วครับก็ต้องกินทุกวันนะครับ
ผมเป็นคนกินจุด้วยอะไรอย่างนี้
นี่แหละครับอยากช่วยเหลือตัวเองให้มากดีที่สุดนะครับ
บางทีมีแต่คนมาช่วยเหลือมากก็เกรงใจ
ทุกคนตอนนี้ก็มีโควิดลงก็น่าจะ เดือดร้อนกันทุกคนนะครับผมฝากพี่น้อง
แฟนเพลง ทางช่องไทยรัฐสามสองนะครับ
ภาพดี จัดด่วนๆได้เลยค่ะ อ่า เมื่อกี้แอบเห็นมีเงาะด้วยนะไม่ได้มีแต่ทุเรียนอย่างเดียว
อร่อยจริงนี่ฉันไปอุดหนุนมานะคะเมื่อวาน

กว่าจะแบ่งอยู่มันมืดแล้ว

สาธุนะคะคุณผู้ชมเหมือนกันวันนี้ขอให้โชคดีนะคะ